ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะฮะมีเด็กมัธยมที่บางพลีสมุทรปราการเนี่ย
ยกพวกตีกันอ่านี่มัธยมขาสั้นนะ ไม่ใช่อาชีวะอยู่โรงเรียนเดียวกันด้วย ค่ะ
ประมาณว่าไปจีบหญิงคนเดียวกัน แล้วไม่รู้ยังไงนะฮะ
เมื่อช่วงวันที่ยี่สิบกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
แถวร้านสะดวกซื้อนะ นี่มีพอหนุ่มเสื้อแดงคนนี้เนี่ยนี่ความจริงก็เรียนอยู่นี่แหละ
สูบบุหรี่อยู่ริมทางเท้า อ่า นี่นะฮะ น่าจะเหมือนกับรอเพื่อนหรือยังไงก็ไม่รู้นะครับ
สักพักหนึ่งเขาจะเดินเข้าร้านสะดวกซื้อ นี่เดินเข้าไปในร้านสะดวกซื้อ นะครับ
สักพักนึงเนี่ยเหมือนกับจะมีเพื่อนมาสมทบนะฮะ แล้วเขาก็เดินออกไป
นี่นี่วิ่งด้วยนะนี่กึ่งเดินกึ่งวิ่ง นี่ เพราะว่า อีกมุมหนึ่งข้างรั้วด้านหลังของโรงเรียนเนี่ย
จะมีกลุ่มนักเรียนอีกกลุ่มนึงนี่โอ้โหวิ่งมาตะลุมบอลใส่กันเห็นไหมฮะ
มั่วไปหมดเลย รวมแล้วน่าจะไม่ต่ำกว่ายี่สิบคน แล้วมีมีดกันด้วยนะฮะ ค่ะ
นี่คนนี้เห็นไหม ที่มาคนแรกขี่จักรยานยนต์ไปเลย โอ้ย
เออนี่ฮะนี่ไปแล้วโอ้โหนี่ชนเขาด้วย
ทุกผู้ชมครับนี่ฮะ ยกพวกตะลุมบอลกันนะครับทุกผู้ชมครับ
ผู้คนก็เยอะแยะไปหมด รถราก็ ขับผ่านไปผ่านมาเนี่ยฮะ
นี่เป็นกล้องจากด้านในร้านนะฮะจะเห็นช่วงเวลาเกิดเหตุนะ
เหมือนพนักงานร้านนี่น่าจะกดปิดประตูไปเลยหรือเปล่าไม่รู้
ค่ะเขาก็ต้องหลบกันนะคะเพราะว่าคนที่อยู่ในร้านสะดวกซื้อก็หลายคนอยู่นะคะ
เขาก็ไม่กล้าออกไป ต้องล็อกก่อนเห็นไหม
ไม่กล้าออกไปไม่กล้าให้ใครเข้า
โอ้โห ยี่สิบกรกฎาคมนะครับเหตุการณ์นี้นะฮะนี่เห็นนี่อีกมุมนึงเห็นไหมวิ่งไล่กัน
ทั้งชุดนอกทั้งขาสั้นชุดนักเรียนเยอะแยะไปหมด
มีคนบาดเจ็บสองคนนะครับแล้วเจ็บหนักด้วยนะฮะถึงขั้นสาหัสนะครับ
คนหนึ่งเป็นผู้ชายนะฮะเยาวชนชายอยู่ชั้นมสามนะฮะ
น้องคนนี้ถูกมีดเนี่ยแทงเข้าลำตัวอาการสาหัส
อีกคนนึงเรียนอยู่มหกถูกมีดฟันเข้าที่แขนเย็บไปสี่สิบกว่าเข็ม
นี่ฮะชุดสืบสวนเนี่ยได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
แล้วก็ติดตามตัวเยาวชนผู้ก่อเหตุทั้งหมดเนี่ย
มาดำเนินคดีแล้ว เรียกผู้ปกครองมาด้วย
จากการสอบสวนทั้งสองฝ่ายเนี่ยทำให้รู้ว่า
ที่เจอกันแล้วใส่กันขนาดนี้เนี่ยแย่งจีบหญิงในโรงเรียน
จีบหญิงคนเดียวกันโอ้แต่ไม่รู้ใครเป็นใครนะเนี่ยฮะ
มันมั่วไปหมดเนี่ยเอาเป็นว่าตอนนี้ต้องขยายผลก่อนนะฮะ
ก็คือว่าสองคนที่ถูกแทงเข้าไปเนี่ยใครเป็นคนแทง
ข้อหาโดยรวมเนี่ยโดนเหมือนเหมือนกันทะเลาะวิวาสอะไรก็ว่ากันไป
แต่ถ้าใครเป็นคนแทงอาจจะโดนหนักถึงขั้นข้อหา
เข้าข่ายพยายามฆ่านะครับตำรวจบอก
มีผู้ปกครองของเยาวชนชายที่ร่วมก่อเหตุคนหนึ่งบอกว่า
ไม่รู้เหมือนกันว่าหลานชายเนี่ย
มาก่อเหตุแบบนี้ที่ผ่านมาก็ไปรับไปส่งที่โรงเรียนตลอดนะ
เช้ามารับเช้าไปส่งเย็นมารับ
ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่า จะมาก่อเรื่องแบบนี้
แต่ตอนนี้มีเรื่องเกิดขึ้นแล้วเนี่ยก็ไม่รู้จะทำยังไง
ก็ปล่อยให้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายก็แล้วกัน

เห็นภาพใส่ชุดนักเรียนกางเกงขาสั้นแล้วไล่ตีกัน